ตามหาหน่อยคุณผู้ชมฮะรายเดอร์คนนี้
เดี๋ยวดูสีเสื้อว่าอยู่สังกัดไหน
ไม่แน่ใจเขาอาจจะชะล่าใจว่าเฮ้ย

กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นนะฮะ ยอด บอกเราหน่อยๆก็ได้นะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม

อยู่เลนซ้ายสุดปั้งเข้าไป

ที่จะเห็นว่าเขายังดูมือถืออยู่เลยคุณผู้ชม

เก้าแปดหนึ่ง นี่จังหวะ น่าจะนี่กำลังกำลังโทรแจ้งตำรวจ

เอาคลิปนี้จากวงจรปิดเนี่ยมาโพสต์
ลงเพจข่าวนนทบุรีถึงชาวนนทบุรีครับประกาศตามหาตัวไรเดอร์คนนี้เสื้อส้มๆหน่อย
เหตุเกิดในหมู่บ้านพิชาดา ซอยบ้านกล้วยไสน้อยอำเภอบางบัวทองที่นนทบุรี
เจ้าของกระบะเขาบอกตอนเกิดเหตุผมก็ไม่เห็นเหมือนกันมารู้อีกทีก็ตอนเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามมาบอก
เฮ้ยไอ้หนุ่ม รถเองอะเหมือนจะโดนไรเดอร์ขี่ชนนะเขาเลยมาขอดูวงจรปิด
จึงได้เห็นว่าเป็นฝีมือไรเดอร์ตอนที่ก้มหน้าดูมือถืออยู่ครับ โอ้รถเป็นรอยบุบเลย ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แสดงตัวรับผิดชอบขี่หลบหนีไปเลย ตัวเจ้าของกระบะเองไม่ได้แจ้งความ
หรือว่าดูทางอยู่หรือเปล่า พี่เขาไม่ได้อยากเอาเรื่องนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ไปแจ้งความกับตำรวจเลยนะ แม่ยังไงก็นะครับ
เป็นห่วงชีวิตด้วย นะกลัวเหลือเกินที่ผมพูดหลายครั้ง ครับ
กลัวจะไม่ได้ใช้ตังค์ นะครับอย่าประมาทครับครับ